ตลอดกว่า สาม วันของการค้นหาหลายคนก็ได้แต่หวังลึกๆ

แต่แล้วปฏิหารก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างหนัก
ท่ามกลางสภาพที่ยากลำบาก
ได้พบซากเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ร่างของนักบิน

นี่ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรที่สำคัญ

นาวากาตรีกันตินันเตชเซน
ซึ่งเป็นน้องชายของนาวาอากาศตรีพระศิษย์เตชเสน

ได้กล่าวหลังรู้ว่าพี่ชายเสียชีวิตนะครับว่า
ภูมิใจที่พี่ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว

เพราะเราเป็นทหาร
นี่คือวินาทีแห่งการรอคอยที่สิ้นสุดลง
เมื่อชุดปฏิบัติการพิเศษอากาศโยธิน
นำร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมกองทัพ
ลูกทัพฟ้าออกจากป่า
ระยะเวลากว่า เจ็ด ชั่วโมงของการเดินเท้า
แบกเพื่อนลงจากสถานีโทรค

บนสันเขาชะเมา แม้จะหนัก เหนื่อย และเส้นทางยากลำบาก
แต่เพื่อพาเพื่อนกลับบ้าน ทุกคนก็พร้อมใจเดินหน้าต่อด้วยกำลังที่เต็มเปี่ยม
ผมต้องรอคำสั่งกันตอนนี้ น่าเกลียดน่าเกลียดรอรอ
เอาขึ้นนี้ไง ขึ้นนี้ครับนายนาย เอา เอารถนี่ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวคอยอยู่ข้างนอกครับ เอารถพยาบาลเข้าไม่ได้ อ๋อรถพยาบาลเข้าไม่ได้ อ๋อไปต่อรถพยาบาล
จะใส่รถคันนี้ไปอย่างสมเกียรติก่อน เราจะพา พี่น้องเพื่อนเรา นะครับกลับบ้าน ขออนุญาตให้เปิดทางให้ด้วย กลับบ้าน
ขอให้บอกเขานำเรากลับบ้านด้วย
ทุกถ้อยคำของผู้บังคับการกองบินสอง ที่เอ่ยออกมาเพียงเพื่อขอขมา
และตั้งใจพาน้องออกจากป่า พาพวกเขากลับบ้าน
นาทีต่อนาทีของผู้บังคับบัญชาที่เป็นเสมือนพี่ของน้อง
คอยลุ้นเพื่อรับน้องออกจากป่า พลังใจ พลังแห่งความตั้งใจ
ที่จะพาสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่อง
ออกมาให้ได้ จนในที่สุดก็สามารถพาพวกเขากลับไปหาครอบครัวได้อย่างตั้งใจ
แม้จะไม่สามารถนำลมหายใจกลับออกมาให้ได้ด้วย แต่พวกเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว
พาเพื่อน พาพี่ พาน้อง กลับบ้าน ที่ฐานทัพอากาศยานดอนเมือง